รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค
และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนด
การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
กินล้างบางและนี่คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ

แล้ววันนี้นะครับเรามากินล้างบางกันที่ย่านอารีครับผม

เนี่ยจานเนี้ยพูดได้เลยว่าอร่อยเกือบตาย

ในวันนี้อยู่กันที่ย่านอารี
แหล่งรวมคาเฟ่แบบชิคคู

และรับรองว่าต้องเจริญอาหารแน่นอน
เพราะเต็มไปด้วยร้านอาหารมากมายที่เรียงรายอยู่เต็มย่านเลยล่ะครับ
ตอนนี้เจ้าแซคมาเดินงงงอะไรตรงนี้ครับเนี่ย

ทำไมมันหายากหาเย็นขนาดนี้วะ

ส่งแผนที่ให้ก็ส่งให้

ทุกวันเสาร์นะครับเวลาสี่โมงเย็นนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับผม

แต่ว่าตอนนี้ไปตามหาแขกรับเชิญกันก่อนดีกว่าครับ

ให้แผนที่ประเทศไทยมาครับผม

แซค ฮัลโหล

เอ้ยบอกเลยว่าแถวนี้มันบรรยากาศดีแล้ว

มากนี่คือบอกเลยว่าล้างท้องรอล้างบางเลย
มากครับผมพร้อมนะครับ พร้อมแล้วบางไซล้านไซที่ว่าเด็ด พร้อมจ้ะ
เมนูไหนที่ว่าแซ่บเราจะตะลุยกินให้ถึงที่
ตามไปกินให้หมดบาง กินล้างบาง ใน ไป
ฝากกดด้วยเก็บตรงนี้ตามมาเฮ้ย ร้านดังร้านแรกในวันนี้มีชื่อว่าร้านบรรยากาศครับ
การตกแต่งภายในร้านให้ความรู้สึกสบาย
เหมือนเข้ามารับประทานอาหารที่บ้านเพื่อนยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
แต่รสชาติจะถูกปากเจ้าแซคและมะตูมขนาดไหน
ไปรอคอนเฟิร์มความอร่อยจากทั้งคู่กันครับ

ดาจันคริกค่ะ หรือว่าพี่สิแห่งร้านอาหารบรรยากาศแห่งนี้ค่ะ
ที่มาของร้านอาหารบรรยากาศแห่งนี้ก็คือ
สมัยก่อนเวลาเราทำงานเสร็จกลับมาบ้าน ทุกคนก็จะพูดว่า
บ้านของเราบรรยากาศดีจัง เราอยากกลับมาที่นี่
บ้านของเรามีบรรยากาศที่ดี และนี่คือที่มาของร้านอาหารบรรยากาศค่ะ
ส่วนสไตล์ของอาหารก็จะเป็นอาหารไทยเลย
ฟิวชั่นบ้างเล็กๆน้อยๆแต่เป็นสไตล์อาหารไทยที่นำกลับมา present ใหม่
รสชาติอาหารที่เราทานเองในบ้านเนี่ยค่ะคือรสชาติของร้านอาหารบรรยากาศ
ร้านบรรยากาศของเรารับรองว่าอร่อยเฉียบ โอ้ นี่เหมือนกันเลยโอ้โหเหมือนกันเลย โห
โห ใจตรงกันอยาก กินเลยครับผมอยากกินเลย เนี่ย
ไม่รู้ว่าจะเลือกเริ่มจากอะไรก่อนเลยแซค เรื่องกับจากเมนูข้าวก่อนไหมครับ
ข้าวผัดปลาร้าครับผม ประเดิมจานแรกกันด้วยข้าวผัดปลาร้า
ที่ใช้ปลาร้าบองผัดกับข้าวสวยเรียงเม็ดอัดแน่นความหอมด้วยสมุนไพร
ขิงขาตะไคร้ใบมะกรูดเพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยพริกซอยจัดจ้าน
ทานคู่กับไข่ต้มยางมะตูมกากหมูและผักสดอร่อยเหาะเลยล่ะครับ
จริงส่วนตัวเป็นคนทานปลาร้าไหม ที่ไม่เลยหรอส่วนตัวไม่ทา
ไม่กินครับ ข้ามผมแห้ง ไม่ใช่ กินทานส่วนหัวอย่างเดียวเหรอ คุณคุณคุณ
คุณกินเพราะนี่ก็เป็นคน I love ปลาร้ามากปลาร้าคืออะไรขับเคลื่อนของชีวิต
นอกจากผู้ชายแล้วอยากแต่งงานกับปลาร้าเลยจริงๆนี่เรื่องจริง ขนาดนั้นแหละครับมันจะ
ไม่เน่าไม่เหม็นนะครับผม เมนูแรกครับ เมนูแรกของเราข้าว
มันพิเศษยังไงอะ คือเขาก็จะนำข้าวผัดนะครับไปคลุกเคล้าแล้วก็ไปผัดกับปลาร้าครับผม
เอาตัวปลาร้าบองมาผัดกับข้าวต้องขออนุญาตใส่ช้อนกลางแล้วก็แยกกันนะใช่
ใช่ครับมา โห แซค เครื่องสมุนไพรเขาแน่นมากเลย ครับผม
เขาปลูกเองหลังร้านมะเนี่ยข่าตะไคร้ใบ มะกรูด มะนาวมะพร้าวส้มโอ ฟักแฟง แตงโมชัยโย ใบ มะกรูด ส้มโอ ฟักแดง แตงโม
ครบครบ
นี่ต้องกินกับนี่ไข่ของพี่เองอ่าไข่อะไรครับไข่ต้มยางมะตูม

ท่านผู้ชม อร่อยมาก ใช่เลย
เมนูนี้ สิบสิบสิบ ชอบมากกลิ่นปลาร้ามันไม่ได้ฉุนมากนะอืม
แต่มันหอมแบบหอมตีจมูกอะแต่ที่ชอบคือข้าวกับปลาร้าอย่างเดียวอะครับ
มันอาจจะเลี่ยนไงพอมันมีตัวสมุนไพรมาตัดอะ
มันเลยยิ่งทำให้รู้สึกกลมกล่อมมากขึ้น อืม
มาที่เมนูต่อไปครับกับนี่ครับกับนวลละออครับผม
นวลละออเมนูแกงจืดที่ทำมาจากฟองเต้าหู้
กลิ่นเหมือนน้ำเต้าหู้แต่มาในรูปแบบของแกงจืดโอ้โห
มีหมูสับคลุกปลาเค็มปั้นเป็นคำโรยด้วยต้นหอมเล็กน้อย
เพื่อให้ได้อัตรรสของอาหารขาวเป็นเมนูที่ทางร้านคิดค้นขึ้นเอง
สร้างสรรค์โฮโห ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่สดได้คล่องคอเลยครับ
แต่ว่าบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่แบบแค่ฟองเต้าหู้ป่ะมันยังมีอะไรอีก
มีวุ้นเส้น แล้วก็ มีเนื้อหมู อะมีวุ้น เส้น
หมูสับคลุกด้วยปลาเข็มครับผม
นั่นแน่จริงมันคืออะไรอะมันคือแกงจืดเหรอคะ?
แกงจืดครับผม อ๋อ อ่า

นี่ครับนวลละออ ไป

เออมันแปลกว่ะไม่เคยกินอะไม่คิดว่ามันจะแบบอร่อยเวอร์ชันเนี่ย
ตอนแรกคิดว่าจะแบบมีความข้นๆอะไรอย่างเงี้ยอ่า

ยำอกอีแป้นจะแตก ว้ายตายแล้ว
คุณแม่อะ อันนี้ บอกนี่ว่าคุณลูก เริ่มคุณแม่ยังไงสิ
แบบยำนี่โดดเด่นมากเลย ยังไง คุณแม่อธิบายสิเมนู
คุณแม่จะแตกเลยค่ะ นี่มันคือยำต้ม

ส้มโอเขาก็คัดสรรมาอย่างดีครับ

จากสวนจากลูกที่มีคุณภาพ อ่า

เขาบอกว่าทุกอย่างอะคุณภาพหมดเลย

แต่เราได้กินของดีถือว่าเป็นลาภปาก

คำใหญ่รสชาติจัดจ้าน

เด็กๆเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมากินแบบกับของคาวนี่คือไม่ค่อยได้ทานเท่าไหร่
ควรมีไว้บนโต๊ะไว้ตัดกับเมนูอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยอะเราไปถึงเมนูหนึ่งที่เราจ้องไว้ตั้งแต่แรกเลย

มันคือเมนูนี้ค่ะที่เขาเรียกว่าแทะโลม
เมนูเด็ดจากแนวคิดนำเป็ดไหว้ในเทศกาลตรุษจีนมาต้มมาตุ๋นเข้ากับน้ำพะโล้เข้มข้นให้เปื่อย
แล้วนำไปรวนกับพริกกระเทียมรากผักชีปรุงรสให้ถึงเครื่องความหอมแบบทวีคูณด้วยเครื่องเทศ
กัดเข้าไปจะได้รับสัมผัสของเป็ดที่หนังกรอบแต่เนื้อนุ่มชวนเจริญอาหารจริงๆครับ
แค่รวมนี่ก็คือเป็ดลวนพริกกระเทียมครับ

คือจริงๆอะปกติอะเมนูอะไรแบบนี้มันหากินยาก

ตรุษ จีน ครับตรุษ จีนคือจะแบบปีละครั้ง
แต่เนื่องจากกระแสตอบรับดีมาก

คือไม่ต้องไปรอตามงานไหว้ตรุษจงตรุษจีนแต่ละ ปี อ่า
มาที่บรรยากาศก็ได้กินได้เลย

ส่วนในตัวของรสชาติท่านผู้ชมมันจะมีความแบบ
ไม่ได้เผ็ดนะ คือเขาไป ครับ
ลวนกับกระเทียมแล้วก็กับพริก
มันจะมีกลิ่นหอมของกระเทียมกับพริกตีขึ้นมา
แต่จริงรสชาติมันคือเน้นที่พะโล

อ่าใช่เฮ้ยมันหยุดแทะไม่ได้นะ
พูดถึงเรียกว่าแท้ลมมันจะแบบมีเนื้อเล็กๆน้อยๆ

มาที่เมนูสุดท้ายครับบอกได้เลยว่าเมนูนี้

ก็เพราะว่าร้านนี้นะครับผม
เวอร์นะ

อันนี้ได้ยินมานะว่าเป็นเมนูเดียวในร้านที่เจ้าของร้านลงครัวทำเอง อะ
คุณว่าไง น้ำโพโลเขามีความพอดีมาก
กลมกล่อม หอมน้ำตาลตะโนด ครับผม อืม อืม
อันนี้อร่อย จริงๆอันนี้อร่อยมากแต่จะบอกเลยนะว่าเต้าหู้ในพะโล้ของร้านเนี้ยเฮ้ยอร่อยจริงครับ
ไม่เหมือนร้านอื่นนะ เป็นเต้าหู้สดซึ่งข้างในก็คือจะเป็นเนื้อแน่น ทำไมล่ะครับ
แล้วเขาก็จะมีความอมน้ำกัดเข้าไปกรึบเนี่ยก็จะได้แบบมีความกลิ่นโหนน้ำแล้วก็กลิ่นเต้าหู้
และที่สำคัญเขานำไปทอด ทอดแล้วก็ค่อยไปตุ๋น
กับน้ำน้ำซุปเนี่ย และตอนนี้เราก็ชิมมาทุกเมนูแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกได้เลยว่าร้านดังในวันนี้นะครับร้านบรรยากาศนะครับบอกได้เลยว่าอร่อยเฉียบ
พี่มะตูมครับ ฮะ พี่มะตูมชอบเมนูอะไรเป็นพิเศษครับ
โหจริง ๆ ชอบหลายเมนูมากแต่จริงๆอย่างที่บอกว่าที่ชอบจริงๆก็คือแท้โลง
แล้วปกติเนี่ยเคยเข้าครัวทำอาหารไหมครับ อ๋อต้องบอกเลยว่าพี่เนี่ยเป็นเซียนเลยนะ
เอ้ย เซียนทำอาหาร เออ เซียนการทำลายล้าง ไม่ไหวเลย
แต่วันนี้เราต้องได้ทำภารกิจนะครับ ใช่ครับ เฮ้ยจริงเห รอแต่เพื่อความสุขของท่านผู้ชม
เราทำให้ได้ นั่นเอง ใช่ครับผม และเมนูที่เราจะทำวันนี้ครับผม
ก็คือนี่เลยยำอกอีแป้นจะ แตก ใช่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจริงเหรอ เฮ้ย
ฉันทำอาหารไม่เป็นนะ โอ้ยเมื่อกี้มีอะไรบ้างวะ มีส้มโอ มีกุ้ง มี ต้องได้
อุ๊ยยากอะจะได้เหรอคุณเก่งกว่า ว้ายอกอีแป้นจะแตก
เมนูของเราที่จะมาเล่นในเกมที่มีชื่อว่า ซี เอ็ม ซี ชี้อุปกรณ์
กติกาคือเจ้าแซคและมะตูมจะต้องเขย่าเซียมซี
เพื่อเสี่ยงเอาอุปกรณ์ที่จะมาใช้ในการตักวัตถุดิบ
ปรุงรสคลุกเคล้าส่วนผสมและจัดจาน
มีเวลาให้สามนาทีในการทำอาหารจานนี้ให้เสร็จ
โดยตัดสินจากหน้าตาอาหารที่ต้องคล้ายต้นฉบับ
และรสชาติที่ต้องจัดว่าเลิศ
ถ้าทำได้ผู้ชมทางบ้านรับสิทธิพิเศษจากเจ้าของร้านไปเลยครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับกฎิกาเราก็ฟังไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม

เฮ้ยไม่ใช่โถเริ่มทำกันเลยดีกว่า
โอเคฮะ ได้ ทำยำอกอีแป้นจะแตกกันเลยดีกว่าครับ
สามสองหนึ่งไป เฮ้ยตกแล้วครับ
ขอช้อนขอช้อน

โอ้ยแหนบจริงๆอะแหนบจริงๆอะอันนี้แหนบจริงๆ

กุ้งไว้ก่อนเธอกุ้งคือวัตถุดิบหลัก

นี่ ส้มโอส้มโอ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

หน่อยวะ ไอ้น้ำปลาน้ำปลา น้ำปลานิดนึงครับน้ำปลานิดนึงเอ้ยเขย่าเขย่าพี่ เฮ้ย อะเลือกบุฟเฟ่ เอานี่ตัว
ด้วยนะ จริงๆพี่เป็นได้ได้ได้ได้นะ
คนถนัดการลวกก๋วยเตี๋ยวมากเลย เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนี่ เออ นี่ เข้าเข้ากันแล้วเข้ากันแล้วเข้ากันแล้วมานี่ โอ้ยโอเค อะ พี่เลือกเอง อันนี้ ที่คีบน้ำแข็ง เลือกเลยพี่ ครับ สุด
ยอดเลยพี่ เห็นไหม
แต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้เจ้าของร้านมาชิม
ใช่ครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับ
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่สินะครับ

ถ้าดูจากหน้าตาเราพี่สิว่าไงบ้าง อ่า
โอ้โหแบบพี่ติตกงานแน่เลยงานนี้ เฮ้ย

เออเครื่องแน่นๆเต็มๆไป

โอ้ พี่ติดตก

แน่นอนงาน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งั้นแสดงว่าเมนู

ขอบคุณครับ ขอบคุณ ครับ โอ้ย

เป็นร้านที่ต้องมาลองจริงครับ

และเป็นอาหารสไตล์บ้านทานง่ายรสชาติกลมกล่อมเหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริง
มากันได้นะครับที่ซอยประดิพัฒน์สิบ
เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับผม
กินล้างบาง
และตอนนี้เราก็มาถึงร้านที่สองของเรานะครับเป็นร้านโดนนะครับผม
พี่มะตูมโสดไหมครับ ว่างไหมครับ เฮ้ย
แซกเราพี่น้องกันไอ้ บ้า ทำไมครับ
โอ้โหเล่นใหญ่เล่นใหญ่บ้า
พี่น้องกันมาส่งมาถามก็โสดมาสักพักแล้วแหละ โอ้โห

คือร้านนี้นะครับผมเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสไตล์เชียงคานทานทานครับ
เชียงคานจะเหมาะกับพี่คนโสด ใช่ครับผม
หลังโดนครับโดนแน่ โดนแน่ครับผม
โดนแน่โดนแน่เฮ้ย
และร้านนี้นะครับผมชื่อร้านนี้ครับ จุ่ม นู โดครับ ผม จุ่ม นูเดิ ล
ไม่โดนเข้าไปกันเลยดีกว่าครับไปเลยครับ

และร้านโดนย่านอารีในวันนี้พามาล้างบางกันที่ร้านจุ่มนูดเดิล
ร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณตามแบบฉบับคนเชียงคานแท้
เท่ของร้านจุ่มคือการที่เราสามารถเลือกประเภทเนื้อสัตว์ที่มีอยู่หลากหลายชนิด
ทานคู่กับเส้นที่เราชื่นชอบผสมผสานไปกับความหอมของซอสสูตรเด็ดจากทางร้าน
นอกจากนี้ยังมีความพิเศษอะไรเพิ่มเติมไปฟังจากปากเจ้าของร้านกันเลยครับเชิญ
สวัสดีครับ ผมคุงครับ เจ้าของร้านจุ่มนูดเดิลครับ
ร้านเราเป็นร้านอาหารพื้นถิ่นนะครับขายก๋วยเตี๋ยวโบราณสไตล์เชียงคานครับ
โดยคนเชียงคานและก็แม่ครัวเป็นคนเชียงคานทั้งหมดเลยครับ
จุ่มเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณนะครับคนเชียงคานเราจะเรียกว่าจุ่ม
ก๋วยเตี๋ยวเชียงคานนะครับสูตรเด็ดคือน้ำจิ้มซอสสีชมพูครับ
ซึ่งมีส่วนผสมของเต้าหู้ยี้ถั่วลิสงแล้วก็กระเทียมดอง
ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของก๋วยเตี๋ยวจุ่มหรือก๋วยเตี๋ยวโบราณฉบับเชียงคานครับ
นอกจากก๋วยเตี๋ยวโบราณสไตล์เชียงคานแล้วเรายังมีอาหารอื่น
เมนูข้าวยำหรืออาหารพื้นถิ่นที่หาทานได้ยากในกรุงเทพครับ
มาร้านนี้รับรองว่าโดนใจเพราะหากินได้ในกรุงเทพเจ้าเดียวครับ
จุ่มนูดเดิลก๋วยเตี๋ยวโบราณสไตล์เชียงคานหนึ่งเดียวในกรุงเทพรับรองอร่อยเฉียบ
เป็นไงล่ะครับผมท่านผู้ชมนี่ครับ
พี่มะตูมเคยไปเชียงคานไหมครับ?
เคยฮะ ก็ไปเดินเล่นคนเดียวเหงาๆตามสไตล์คนโสดโสด
แล้วไปเชียงคานเคยกินก๋วยเตี๋ยวที่นั่นไหมครับ
ไม่มีโอกาสไม่เคยว่ะอันนี้ไม่เคยจริง
ไม่รู้ด้วยว่าเชียงคานมีก๋วยเตี๋ยวอร่อยหรือไม่รู้เลย
มีสิครับผม ร้าน โดน มีเหรอ อ้าวงั้น รออะไรเราไปเชียง
ไปเชียงคานกันเลยเดียวสิกินที่นี่ก่อน
ที่นี่ก็เหมือนกันเลยเหรอ ที่นี่ก็เหมือนกันครับผม
ก๋วยเตี๋ยวสไตล์เชียงคานและมีร้านนี้ร้านเดียวในย่านอารี

ร้านนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ามีหลากหลายให้ท่านได้เลือก
ถ้าเป็นต้นตำรับโบราณจริงจะเป็นหมูหมักครับผม
อ่าหมูหมักโบราณเลย เออก็คือหมักไว้ร้อยปีเป็นหมูหมักโบราณ ตัวนี้เลย
จริงผ่านไปร้อยปีมันก็เน่าสิ เออ อ่า งั้นพี่ไม่รอนะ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

เอออร่อยจริงอันนี้อร่อยจริงให้อันนี้ให้ตูมอะเป็นคนไม่ชอบทานแบบซอสเต้าหู้ยี้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่ามีความ รู้สึกแบบกลิ่นมันจะแบบแรงๆแต่อัน เนี้ยพอได้มาเจอกับน้ำซุปของเขาอะมันมีความกลมกล่อมมันมีความแบบผสมผสานกันมันมันมันจะกึ่งกึ่งเหมือนแบบอารมณ์คล้ายๆสุกี้ อ่า ใช่
เดี๋ยวมาถึงคิวของผมบ้าง ไปที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับกับแจ่วบองกากหมูครับ ได้เลยแซค

จะออกมาเป็นแบบนี้ จริงๆทานแบบปกติก็ได้
หรือจะทานเป็นแบบเป็นท็อปปิ้งสำหรับก๋วยเตี๋ยวก็ได้

รสชาติก็จะหอมหอม ความหอมพริก หอมข่า มีความเผ็ดมาแล้วก็ มีความเค็มตาม อืม อืม
มีความแบบมันมันของกากหมู
ของพี่บ้างดีกว่า คุณเป็นกากหมูไปแล้วนี่เลยอันนี้คือสำนึกรักบ้านเกิดของจริง ครับครับผม
หากินไม่ได้ง่ายๆนะฮะ ข้าวจี่ทอด ซึ่งมีในย่านอารีฮะ
อันนี้เขามีแจ่วบองมาให้ด้วย เดี๋ยวจิ้มกับแจ่วบองเลยนี่ เนี่ยครับเอาแล้วนะ หนึ่งสองสาม อ่า หน้าหอมหน้าอร่อยกรุบกรับ
มันมีความแบบ กรอบทอดได้กำลังดีกรอบนอกนุ่มในแล้วหอม
เราจะเห็นแบบข้าวจี่ย่างข้าวจี่แบบว่าเป็นข้าวจี่อะ
คำว่าข้าวจี่มันก็คือเหมือนย่างหรือไปปิ้งอะแต่อันเนี้ยเหมือนเป็นทอดอะ
อันนี้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน นุ่มแล้วอร่อยมาก จะนุ่มมากนะครับ
อันนี้อร่อยมากข้าวจี่หอมมาก มีความแบบกรอบนอกนุ่มในแล้วก็ติดเค็มเล็กๆ
ก็เลยแบบมาตัดกับแจ่วบองได้ไง มาที่เมนูของผมครับ ยังไงแต๊ก
ข้าวกระดูกหมูคั่วนัวครับผม เมนูข้าวกระดูกหมูคั่วนัว
เพิ่มความจัดจ้านด้วยพริกแห้งคลุกเคล้าไปกับข้าวคั่วหอม
ที่เมื่อผสานกันแล้วทำให้มีความนัวสมชื่อเลยล่ะครับ
คือขั้นตอนในการทำของเขานะครับเขาก็จะเอากระดูกหมูนะครับ
อร่อย และที่สำคัญนะครับในตัวหมูเนี่ย มันได้กลิ่นของน้ำมะขามอยู่ด้วยอร่อยหรอ อืมอืม
เอาเหรอ น้ำมะขามเนี่ยเป็นตัวชูรสชาติให้มันนัว
คือถ้าพูดตามหลักภาษาของคนที่ทำกับข้าวก็คือเหมือนตัวน้ำมะขามเนี่ย
จะไปดึงรสชาติของความเป็นหมูออกมาดึง วัตถุดิบของหลักของเราออกมา อ่าได้
ใช่ครับ ครับใช่ครับใช่ไหมคะเชฟ มันเลยทำให้รสมันกลมกล่อมแล้วมันนัวมากยิ่งขึ้น ใช่ครับผม
ยิ่งกินกับข้าวกล้องที่บอกว่าหุงได้ขึ้นหม้อแบบนี้
มันยิ่งอร่อยแล้วก็ราดด้วยน้ำปลาพริกตรงนี้น้ำจิ้ม
แต่กินไปเลยนะขอคิวพี่บ้าง ไม่ไหวแล้ว ได้ครับ
ของมะตูมนี่เลย เกี๊ยวกุ้งยำนัว
เกี๊ยวกุ้งยำนัว บอกเลยว่า หอมเกี๊ยวกุ้งมากตอนนี้ ว้าว น่าสนใจ
มันไม่ได้เวอร์นะคุณผู้ชมมันอร่อยมาก
คือเกี๊ยวมันนุ่มจนแบบอยากเอามาห่มอะ
มันอยากจะลงไปว่ายในนี้กูอยากจะโดดลงไปในนี้
อร่อยอะคือรสชาติดูบอกเลยว่าเกี๊ยวอะเนื่องจากว่าพอเขาทำเองอะฮะ
มันเลยอร่อยอยู่แล้วมันเป็น สูตรเฉพาะของร้าน อ่า
แต่ไอตัวน้ำยำเนี่ย มันชูตัวเกี๊ยวมากเลย ครับ
เพราะว่าน้ำยำมันจะมีความแบบกลมกล่อมอะรสชาติมันแบบว่าเปรี้ยวเผ็ดหวานอยู่ในนี้เลย

ต้องสั่งเนี่ยจานเนี้ยพูดได้เลยว่าอร่อยเกือบตาย

นูสุดท้ายครับเป็นเมนูของผมเองครับ ครับ อ่าได้เลย
ชื่อเมนูว่าจุ่มหมูข้าวต้มแห้งครับผม
เมนูสำหรับคนรักการกินข้าวเป็นพิเศษกับเมนูจุ่มหมูข้าวต้มแห้ง
ที่มาพร้อมหมูสามอย่างทั้งหมูหมักโบราณหมูตุ๋นเอาใจวัยรุ่นด้วยหมูสามชั้นสไลด์ตบท้าย
โปะบนข้าวสวยร้อนราดด้วยน้ำหมูตุ๋นเข้มข้น
โรยด้วยกระเทียมเจียวและกากหมูหอมทานคู่กับซอสเต้าหู้ยี้
ชนิดเดียวกันกับที่ราดบนก๋วยเตี๋ยวรับรองว่าอร่อยเด็ดทุกคำแน่นอน
ชามนี้นะครับก็จะรวมหมูด้วยกันสามชนิดนะครับผม
ตุ๋นครับผมครับหมูสามชั้นสไลด์ครับผม.
แล้วก็หมูหมักสูตรโบราณครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวนะครับผม
ก็แนะนำว่ากินเมนูนี้ครับผมเพราะว่าน้ำซอสเขาใช้น้ำซอสเดียวกันกับก๋วยเตี๋ยวครับ
กินคำนี้ไหวเหรอ โหยแซกสุดยอดว่ะ โ ห โอ้โห เดี๋ยวมาชิมกันเลยดีกว่า ครับ ซอสเต้าหู้ยี้นะครับเป็นตัวชูรสชาติเลยพี่อืม
ออกรสเหมือนเรากินสุกี้อย่างเงี้ย ใช่อันเนี้ย
แล้วก็จะมีแบบความเปรี้ยวของมะนาวนิดนึงนะแล้วก็หมูนุ่มครับ
หมูนุ่มใช่ไหมก็เขาหมักแบบอย่างดีอะแล้ว หมูต้อง หมูสไลด์อร่อยเลย
เดี๋ยวมา กินแบบ หมูหมู สามหมูหมักสไลด์อย่างนี้
หมักสูตรโบราณครับ
หมูตุ๋น ต้องลองครับ หมูตุ๋น อ่า
อืม หมูแต่ละอย่างก็จะมีแบบ

คุณพี่มาตวงครับ เออเราเป็นอะไรอะ
เพราะว่าร่างต่อไปเนี่ยผมจะพาพี่ไปกิน
หากิน หัวผมเหลียว

นี่ขนาดอยู่เมืองเชียงคานก็ซ้อมเป็นคนจีน
ก่อนเดินทางไปร้านเด็ดแล้วหรือครับเนี่ย
แต่จะเป็นยังไงต้องรอไปล้างบางกันต่อในช่วงหน้า
ที่แน่ร้านจุ่มนูดเดิล

เหมาะกับชีวิตคนกรุงที่ต้องการความเร่งรีบ
กับเมนูอาหารจานเดียว
ที่ทางร้านมีให้เลือกสรรมากมายครับ
ถ้ามีโอกาสอย่าลืมแวะมาลองลิ้มชิมรสกันที่ซอยพหลโยธินเจ็ด

เปิดบริการทุกวันเวลาสิบโมงเช้าถึงสามทุ่ม
แล้วอย่าลืมมาอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวเชียงคานกันนะจ๊ะ
กินล้างบาง

นี่แหละร้านเด็ดประจำย่านอารี
แต่วันนี้บอกเลยว่าร้านอาจจะรกหน่อยนะ

ยุ้งฉาง ครับผม
เป็นร้านอาหารจีนสไตล์เสฉวนนะครับผม

ได้กิ่งได้กิ่งอาอาหารเสฉวงแล้ว

เฮ้ยไปเลยเหรอเฮ้ย

เล่นกันซะเพลินจนคิดว่าดูหนังจีนอยู่เลยนะครับเนี่ย

ด้วยบรรยากาศร้านที่ตกแต่งสไตล์จีน
ผสมผสานความร่วมสมัยก็ทำให้เข้ากับย่านอารีได้อย่างลงตัวเลยล่ะครับ
ส่วนอาหารของร้านนี้มีความพิเศษจีนจีนอย่างไร
ไปฟังเจ้าของร้านเล่าให้ฟังกันครับ

ร้านอาหารเราก็เป็นร้านอาหารจีนสไตล์ประยุกต์
เป็นร้านอาหารจีนที่รวบรวมรสชาติของแผ่นดินใหญ่มาผสมกัน
แล้วก็ผสมเทคนิคการทำอาหารของทางตะวันตกและตะวันออกเข้ามาด้วยครับผม

เป็นอาหารจีนที่หากินในเมืองจีนไม่ได้
แล้วก็อาหารจีนที่เมืองไทยที่อื่นก็ไม่มี
จุดเด่นที่ทำให้คนรู้จักร้านเราก็คือเส้นเปียงเปียงเมี่ยน
ซึ่งเป็นบะหมี่มือดึงแบนของซีอาน
แต่ทีนี้เนี่ยเราเอามาเสิร์ฟในรูปแบบที่ไม่เหมือนที่ซีอัน
แล้วนอกจากนั้นเราก็ยังมีเมนูเสฉวนมีทั้งกวางตุ้ง
แล้วก็มีทั้งจากจุดอื่นมาอยู่ในร้านในแบบของเราเอง

นี่คือหน้าตาอาหารร้านเด็ดประจำวันนี้นะครับ

ก่อนที่เราจะรับประทานในอาหารในครั้งนี้

คารวะสักนิดหนึ่ง เอามาใส่อันนี้คือไหอะไร อืม

ลินมาสิทธิ์น้อง ว้าวข้าคาดหวัง เออ
วาริวหาปุรา

คารวะหนึ่งจอก คารวะท่านพี่
เรียกว่าการจิบชาแบบนี้ก่อนที่จะทานอาหาร

เอางี้ไม่รอช้าขออนุญาตเริ่มที่นี่เลยละกัน
อันนี้เขาเรียกว่าเมนูว่ายำชา
ทำไมเขาถึงเรียกว่ายำชา

ยำชาเนี่ยเพราะว่าจริงๆมันเป็นยำลูกครึ่งไทย

ซึ่งถ้าเกิดกินเข้าไปเนี่ยมันจะมีความแบบแซ่บ
มีความเผ็ดแต่ว่ามันจะชาชาปากเหมือนกับหมาล่า

แล้วยำแบบเนี้ยมันเป็นยำที่กินได้เรื่อยๆอะ อ่า
ตอนแรกอะคาดหวังไว้ว่ามันจะต้องเป็นยำแบบ
เพราะว่าความว่ายำมันต้องไทยอยู่แล้วไงแต่ว่าพอเป็นเป็นยำแบบ
ชื่อยำชามันน่าจะเป็นแบบจีนจีนปรากฏว่ามันมีกลิ่นของความเป็นจีน
ก็คือของฮวาเพียวแหละแต่ว่าเครื่องปรุงต่างๆอะครับ
มันยังคงเป็นความเป็นไทยอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย
สำหรับความแซ่บเราให้เต็มสิบอันนี้ให้ มาที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
กับเมนูโล่เจียหมูเนี่ย
มันคืออะไรอะอาแซกอะไรโจ้เจียวโหวเนี่ย ว่า เรียกอีกชื่อหนึ่งก็ก็ได้ครับผม
เบอร์เกอร์จีนครับ มันคืออะไรอะเบอร์เกอร์เจียงอะเบอร์เกอร์เจียงอะ
นี่ก็คือแป้งนั่นแหละครับ ใช่ครับผม อ๋อเป็นเบอร์เกอร์จีนนั่นแหละ
แล้ววิธีการกินนะฮะ ก็นี่ไงเขามีสามไส้ให้ด้วยกันครับผม
โอเคแล้วก็อุ้ยยัดเข้าไปอย่างนี้เลย แล้วก็ยัดเข้าไปครับ
อะอะอะอะอะอะเราเริ่มนี้ เลย อันนี้เป็นไส้หมูอ่านั่น แหละครับ
และสุดท้ายครับซาวซ่าผักกาดดองนะครับ
อร่อยอะ ได้อือหืออันนี้ดี
หืม เผ็ดจริง เผ็ด
ซอสหมาล่าเนี่ยอืมแล้วก็มีความกรุบกรอบนุ่มของขนมปังครับ
ไส้หมูนะครับมีรสชาติที่ดีครับผมแบบ เออ จีนๆนะครับผม ผัก แบบจีน จีน เออ
ลองนะครับผมก็จะออกแบบรสชาติเปรี้ยวไหม
ไอซอสสามชนิดน่ะมาตัดกันมา รับกัน ได้ครับผม
มีความพอดี มาที่เมนูต่อไปนะครับ กับเมนูเกี๊ยวหมูน้ำลายไหลครับใช่ ครับ
อันนี้น้ำลายไหลเลย
ทำไมครับ เอออืม ก็เกี๊ยวหมูน้ำลายไหลแล้วคนก็น้ำลายไหลเหมือนกัน มันหอมมาก
เมนูนี้นะครับเป็นเมนูมาจากทางเสฉวนครับผม อ่า
ปกติแล้วเขาจะใช้ไก่ต้มครับผม แต่ที่ ใช้เป็นเกี๊ยวหมู แต่อันนี้คือ อ๋อ
ใช่ครับผมลืมลืมไปเลยเพราะว่าที่นี่เขามีนี่คือน้ำจิ้ม

การที่เขาจัดน้ำจิ้มไว้ให้สองชิ้นแบบนี้นั่นคือการตัดเลี่ยนแล้ว
ยังมีแบบว่าเครื่องเคียงเป็นผักดองอีกเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว
เพราะร้านนี้จัดให้ครบทุกรสบนโต๊ะนี้

เกี้ยวของเขานี่บอกแล้วมีความนุ่ม อ่า
และมีความหอมของกระเทียมเจียวมากเลยท่านพี่

ก็จะมีแบบเค็มๆปลายลิ้นนิดนึง
สมกับชื่อเกี้ยวหมูน้ำลายไหลจริงครับ
โหแต่จริง ๆ ตอนเนี้ยคือไม่ได้แค่เกี๊ยวหมูน้ำลายไหลนะ

หมาล่ายังไม่หายเลย

เพราะว่ามันยาวมากๆเลย เออ

เนื้ออัญมณีซี่โครงผัดกงเป่าสไตล์เสฉวนฮะ
ความพิเศษแบบสุดของอาหารจานนี้คือ
ตัวเนื้อแทสมาเนียวากิล
ที่ถูกนำมาทำกระบวนการซูวี
คือการทำให้เนื้อสัตว์สุก

และนำไปแช่ในน้ำที่ควบคุมอุณหภูมิ
ความร้อนที่ค่อยถ่ายเทเข้าสู่ตัวเนื้อ
จะทำให้ยังคงความชุ่มชื้นแบบพอดิบพอดี
เอามาปรุงรสด้วยเครื่องเทศ

เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด

ยิ่งชูรสความอร่อยเพิ่มเข้าไปใหญ่เลยล่ะครับ

คือเมนูนี้นะคะท่านผู้ชมเขาปรับมาจากเมนูกงเป่าจีติง
คือสูตรของร้านเนี่ยก็คือจะปรับมาใช้เนื้อ
แล้วก็เอาไปซุย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ว้า

การที่เอาเนื้อไปทำให้สุกในอุณหภูมิต่ำ
คือต้องบอกว่าพิถีพิถันมากกว่าจะได้จานนี้
แซกบอกสิว่ารสชาติมันเป็นจังไดอะ

นุ่มมากครับผมแล้วก็มีความหวานมาก

แล้วบอกเลยนะเนื้อพวกนี้กินเข้าไป

ผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจแต่บอกได้คำเดียวสั้นว่า

เนื้อดีไม่พอซอสเครื่องปรุงทุกอย่างมันก็เวอร์วังมาก
มันเป็นการผสมผสานที่ combination ที่เลิศมากมันต้องได้
ต้องให้สิแม่ เอาอะไรอยู่ดูอะไรอยู่อยากกินแล้วใช่ไหมต้องมา เออ
แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้จ้ะเรายังมีเมนูเพิ่มเติมอีก
เมนูต่อมาชื่ออาจจะยากนิดนึงครับผม
เมนูนี้มีชื่อว่าตันตันเปลี่ยนเปลี่ยนเมี่ยนฮะ
ถ้ามาที่ร้านยุ้งฉางแล้วไม่สั่งเมนูเส้นถือว่ามาไม่ถึงครับ
เพราะร้านนี้เด็ดตรงที่เส้นเปียงเปียงเมียน
ซึ่งมีความเหนียวหนึบตามแบบต้นฉบับ
ผสมผสานกับการปรุงรสที่ยังคงความจัดจ้าน
สไตล์เสฉวนเป็นเมนูที่ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
มันตันมันก็คือแบบพวกเครื่องพวกเครื่องปรุงอย่างเงี้ยฮะ

ส่วนเปลี่ยนเปลี่ยนเมี่ยนเนี่ยจริงๆอะมันเป็นชื่อเฉพาะของเส้น
ปกติเขาจะใช้เส้นอีกชนิดนึงแต่ร้านเราเนี่ยพิเศษมาก
ก็คือตันตันเปลี่ยนเปลี่ยนเมี่ยนก็คือเส้นของเปลี่ยนเปลี่ยนเมี่ยน
เป็นเส้นเปลี่ยนเปลี่ยนเมี่ยนเราเนี่ยมันจะมีความแบบแบนกว่า

กินถ้วยนี้หมดก็คืออยู่ท้องทำงานได้เลย
เอาเลยตันตันเปลี่ยนเปลี่ยนเมียน
เจี๊ยะเลย เจี๊ยะเลย
เส้นเขาแบบ มีความนุ่มมีความหนึบแล้วก็ออกมีความมีความมันๆนิดหนึ่งครับดีไหม
หรอขอลองเส้นได้ไหมเพราะไม่เคยกินเลยอะ
รสชาติน้ำซอสเขาคือกลมกล่อมพี่ อร่อย มีความเผ็ดออกมานิดนึง
ใครที่นึกถึง texture มันไม่ออกมันจะมีความคล้ายๆกับ
ลาซานญ่าเส้นเขาอะมันจะมีความหนึบมีความแน่นแล้วก็ มีความนุ่มด้วยนะ อ่า
คือหลายๆคนอะจะชอบคิดว่าแบบอย่างที่มาตูบอกไปอะอาหารจีนเลี่ยน
ฉันชอบกินอาหารแซ่บๆตั้งแต่มานั่งเนี่ยทุกเมนูอะมีความแซ่บอยู่ในตัวหมดเลยนะ ครับ ใช่
จริงๆอะคนจีนสไตล์เสฉวนเงี้ยเขาจะทานกันรสจัด
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการปรับประยุกต์นะครับก็คือเหมือนเอาอาหารจีนสไตล์เสฉวน
ผสมผสานกับคนไทยทำให้ถูกปากคนไทยด้วย
เมนูสุดท้ายนะครับกับเมนู หมูสามชั้นตุ๋นย่างไฟ
คือจริงๆอะปกติอะหมูสามชั้นปกติเวลาเราไปตุ๋นอย่างเงี้ยมันก็คือจะมีความนุ่มมีความหนาอยู่แล้ว
แต่อันนี้คือร้านอะเขาไปสไลด์ให้มันบางลงแล้วก็ไปย่างไฟอีกแล้วซอสสไตล์ร้านเขาดูชิมเลยไม่อยากพูดเยอะ
ตุ๋นด้วยย่างด้วย พี่นะไม่ต้องกินนะเห็นแซกกำลังกินพี่รู้เลยว่าเดี๋ยวมันจะต้องละลายคาลิ้นเลยอะ โอ้โห อืม

ทางร้านจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมนูนี้อยากให้ลองเหมือนกันอร่อยจริง นะฮะหมูสามชั้นตุ๋นย่างไฟฮะ ครับ อร่อย เอาละครับท่านผู้ชมครับ
และตอนนี้พวกเราก็ชิมมาทุกเมนูแล้วนะครับ และร้านเด็ดของเราในวันนี้นะครับ โหอร่อยจริง
ร้านยุ้งฉางนะครับบอกได้เลยว่าอร่อยเฉียบ อร่อยเฉียบ โอ้ย อิ่มมาก ทำไมครับ
อิ่มไหมครับ อิ่มมากวันนี้พาตลอนกินสามร้าน อิ่มทุกร้าน
ตรงคอนเซปต์รายการเลย อิ่มทั้งมุกจุกอาหาร โอ้โห ไปมาตูม เอาอีก แล้วนะน้อง แซคปทุมราช อ่า วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตุ่มตามเดอะสตาร์ เออพี่มา ตูมมากๆอืม แฟนชุมแพ เออวันนี้ก็ต้อง
ขอขอบคุณพี่มะตูมมากๆเลยนะครับ ครับผมและในครั้งหน้านะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณน้องแซกด้วยครับขอบคุณด้วย
ผมจะไปกินล้างบางที่ไหนและแขกรับเชิญจะเป็นใครนะครับ
อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมบางใสล้านใสที่ว่าเด็ด
เมนูไหนที่ว่าแซ่บเราจะตะลุยกินให้ถึงที่ตามไปกินให้หมดบาง กินล้างบาง ใน
สวัสดีครั บสวัสดีครับ
และสำหรับร้านเด็ดร้านยุ้งฉางต้องขอบอกเลยว่าอร่อยทุกเมนู
แถมบรรยากาศร้านก็ได้ฟิลเหมือนอยู่เมืองจีนจนแขกรับเชิญของเราเคลิ้มกันไปเลย
ใครที่อยากสัมผัสความเด็ดทุกอนูแบบนี้
ก็ต้องแวะเวียนกันมาที่ซอยอารีสัมพันธ์หก
เปิดบริการทุกวันเวลาสิบเอ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
ที่จอดรถสะดวกสบายยกกันมาทั้งครอบครัวได้เลยครับ
วันนี้ทั้งสองคนก็ได้กินล้างบางทั้งร้านดังเด็ดโดน
ฟาดไปทั้งหมดสิบแปดเมนูโอ้โหทั้งอาหารไทยและอาหารจีน
บอกได้เลยว่าแถมอิ่มไปกับบรรยากาศชิคในย่านอารีครับ
ในสัปดาห์หน้ากินล้างบางจะชวนใครมาอร่อยจุกแบบนี้อีก
อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
เราขอเชิญคุณผู้ชมมาอิ่มท้องพร้อมกัน
ที่ย่านนาคนิวาสกรุงเทพมหานคร

นี่อันนี้อะไรอะไรครับ อะไร
อร่อยแล้ว

คุณจะลืมทุกร้านที่คุณเคยกินมา
กินล้างบาง